มาดูชาวบ้านฉะเชิงเซาเขาไล่ต้อนจับหมูป่ากันหน่อย
หลุดออกมาจากที่เจ้าของเขาให้อาหารอยู่
หลุดออกมาก็ต้องมาจับเข้ากงเหมือนเดิม

ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใบพร้อม
เนี่ยหลุดออกมาอยู่กลางถนนแบบนี้เลยฮะ
ไม่รู้ว่าเป็นที่ที่อันตรายเขาก็เดินแบบนี้ค่ะ
ก็วิ่งไล่จับกันอยู่นะ
เป็นนาทีที่ชาวบ้านร่วมกันกับหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซา
ช่วยกันวิ่งไล่จับหมูป่าครับหลังจากที่เจ้าของทำหลุดนะครับ
ก่อนที่หมูป่าตัวนี้จะถูกจับได้
นี่ครับกล้องติดหน้ารถของผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ขณะที่วิ่งบนถนนสิริโสธรขาเข้าชาเชิงเซาหมู่เจ็ด
ตะบนท่าสะอาดในอำเภอบางประกงพอถึงโค้งเขาเรียกว่าโค้งข้าวต้มบรรจบ
จู่ก็พบหมูป่าเพศผู้วิ่งออกมาข้างทางพอดีนะครับ

ก่อนจะหันไปดูก็พบนายสมศักดิ์จันสุริยา
เจ้าของก็กำลังไล่ต้อนหมูป่าวิ่งกันอุตลุดทีเดียว
มันจับยากมันจับยาก นี่ครับสุดท้ายตะคุบเรียบร้อย

สุดท้ายก็ประสานงานขอหน่วยกู้ภัยมาช่วยกันวิ่งล้อมจับ
ครับทุกคนพยายามไล่ต้อนและใช้เชือกคล้องตัวแต่ไม่สำเร็จนะครับ
ก่อนที่จะหมูป่าวิ่งไปตามถนนทำให้กู้ภัยต้องปิดล้อม

อันนี้เมื่อสักครู่หน้าตาของเจ้าของนะครับ
โดยนายสมศักดิ์บอกว่าหมูป่าตัวนี้ชื่อว่าเจ้าอู๊ด
มาตั้งแต่ตัวเล็กเลยครับเป็นเด็กอยู่

ตัวเองพยายามไล่ต้อนแล้วไม่สำเร็จ
ไม่รู้จะทำอย่างไรโชคดีก็มีกู้ภัยมาช่วยจับได้นะครับ
หมูตัวนี้ก็ปลอดภัยดีครับ